สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
คงจะต้องเป็นเรื่องเล่าเรื่องที่จะต้องพูดถึงกันอีกนาน
มีคำถามเยอะเลยครับที่ถามกันว่า
หลังจากนี้ไปเสร็จภารกิจ กู้ภัยเสร็จแล้ว
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจะเป็นยังไง
ตอบได้เลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ใครไปเชียงรายไปเชียงใหม่ไปเชียงราย
ก็คงอยากไปเห็นพื้นที่จริงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีข่าวตามมาว่ากรมอุทยาน
เตรียมงบประมาณไว้ก้อนหนึ่งในการที่จะพัฒนาขุนน้ำนางนอน
มีคำถามซ้อนมาอีกว่าพัฒนายังไงถึงจะรักษา สภาพเดิมเอาไว้ ในขณะเดียวกันเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไป

ถ้าไปพัฒนาจนกระทั่งเวอร์เกินไป
มันก็จะไม่ใช่เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่ดี
เรื่องนี้ต้องขอคุยกับอดีตอธิบดีกรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์หน่อย

ครับสวัสดีครับท่านสุภาพครับ ครับ

คิดว่าจะพัฒนายังไงมันถึงจะพอดีพอดี
กัด คือไม่เหมือนที่อื่นๆเพราะเป็นที่ที่โครงการพัฒนาเลตุงเนี่ยขอใช้ป่าสงวนเต็มพื้นที่ เพียงแต่การออกมา ห้าพัน ไร่เป็นขุนน้ำนางนอนกับถ้ำหลวง ได้ด้านนอกเนี่ยมันเป็นที่สทกของกรมป่าไม้ให้ชาวบ้านทำกิน ปัจจุบันก็ปลูกพืชผักสับปะรดอะไรเต็มไปหมดนะฮะ

คราวนี้พอเกิดเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ย ถ้าหากคุมไม่ดีเนี่ยนะไม่ใช้กฎหมายประกอบเนี่ย
ห้องแถวร้านค้าร้านอาหารจะเลาะริมทางเต็มไปหมด

คือไอ้หน้าถ้ำเนี่ยวันนี้หน้าถ้ำเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยธรรมชาติอยู่ไงอยู่งั้น
ผู้เข้าชมถ้ำเนี่ยควรจะอยู่ด้านนอกมีรถบริการ
เป็นหน้าที่ของกรมอุทยานต้องไปจัดการแต่กรมอุทยานเนี่ยต้องไปหารือโครงการพัฒนาโดยตรง
กับกรมป่าไม้ไอ้พื้นที่ข้างเคียงทั้งหลายเนี่ย
ก็ต้องไปคุยกันทั้งหมดเพราะว่ารีสอร์ทจะต้องเกิดขึ้นแน่ที่นั่นฮะ
จะสร้างยังไงในที่สอบประกอบสร้างได้ไหมอะไรไหม
เพราะตรงนี้เป็นป่าสงวนไอ้ร้านค้าจะเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไม่ได้เพราะป่าสงวน
แต่ว่าตรงนี้มันไม่เป็นอุทยานแห่งชาติมันไม่มีเขตบริการ
มันเป็นวรรณอุทยานเก็บเข้าชมก็เก็บไม่ได้
อะไรอย่างนี้ต้องไปแก้กฎหมายอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ส่วนไอ้ตัวถ้ำเนี่ย ทุกคนอยากเห็นสถานที่เด็กที่หลบน้ำอยู่ทุกคนอยากเข้าไปเนี่ย
นอกจากทัวร์ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เข้าไปดูหน่อยตามเข้าไปก็ดูด้านหน้าแล้วก็กลับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าตรงไหนอะไรตรงอุโมงยากยังไง
เด็กอยู่ยังไงอะไรเนี่ยแต่มันก็ต้องจำกัดเวลา
เพราะฉะนั้นกรมอุทยานก็ต้องสำรวจอยู่แล้วว่าเข้าไปกี่ชั่วโมงเดินฤดูแรงอะไรยังไงยังไง
จุดไหนได้จุดไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็ต้องออกกฎเกณฑ์แต่กรมอุทยานเองก็ไม่มีอำนาจมากขึ้นอยู่รัฐบาล
รัฐมนตรีรัฐบาลเอาไหมเสนอแผนอย่างนี้ไปเอาไหมเอาไหมเอาไหมลักษณะอย่างนี้ กรมอุทยาน
เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่จะทำหน้าที่คล้ายมักกุเทศได้ไหม
เช่นว่าโถงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะเอาโถงสองอยู่นี่นะโถงสามอยู่นี่นะ
หาดพัทยาอยู่นี่นะ หาดอะไรนมสาวอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้แหละเด็กติดอยู่ตรงนี้แหละ อย่างนี้ทำได้ไหม?
คือทำได้แต่กรมอุทยานต้องไปเพิ่มบุคลาก
ก่อน เช่นแต่ภาษาอังกฤษมันมีอยู่แล้วล่ะนะภาษาจีน
อะไรลักษณะเนี่ยต้องเพิ่มมะคุเทศลักษณะอย่างนี้เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
นำทางคือการบรรยายให้ผู้เข้าชมเนี่ยสำคัญมาก
พูดผิดเข้าใจผิดก็ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ต้องได้รับการฝึกอย่างดี
และจุดขนาดไหนที่เราจะต้องเดินสายไฟเข้าไป
เข้าถึงลานเด็กไหมหรือจะอะไรไหมขึ้นอยู่กรมอุทยาน
ต้องสำรวจว่ามันมีผลกระทบต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยยังไงไหม
แต่คนเข้าไปลักษณะอย่างนี้ไม่มีใครไปสนใจสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรแล้ว
จะไปดูจุดเด็กมากกว่านั่งรอดอะไรยังไง
สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยเป็นเรื่องในเรื่องของพวกนักวิทยาศาสตร์เลยว่ากันไป
จุดไคลแม็กซ์ใหญ่ต้องการเข้าไปดูจุดนี้
แต่ว่าระยะทางเข้าไปมันลึกมันเดินทันไหมไปเช้าเย็นกลับหรือยังไง
ผมคิดตามที่ท่านอธิบดีว่าเมื่อกี้
คือว่าจากนี้ไปถ้าคนไปเที่ยวก็ต้องมีร้านอาหาร
ร้านอาหารตามสั่งร้านอะไรต่ออะไรขึ้นมา
แล้วก็จะมีคนไปหาที่พักแถวนั้นพอคนไปหาที่พักแถวนั้น

อันนี้หน้าที่ใครที่ตรงไหนสร้างได้ตรงไหนสร้างไม่ได้
ร้านค้าตรงไหนสร้างได้ตรงไหนสร้างไม่ได้หน้าที่ใคร
อันนี้นะฮะถ้าในที่ดินกรรมสิทธิ์มันมีบ้างมีนิดหน่อยตรงริมทางนะฮะ
แต่เข้าไปข้างในเป็นสตกแปลงสับปะรดพื้นที่สตกที่กรมป่าไม้จัดให้ชาวบ้านทำกินน่ะ
อย่างนั้นทำไมสร้างไม่ได้เพราะผิดไม้ผิดมือปัจจุบันเราก็ปล่อยปะละเลย
เจ้าของสตกปล่อยให้เช่าพวกไทยใหญ่ทำสับปะรดมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปอะ
แต่จะมาทำโรงแรมคงไม่ได้แล้วฮะ
ทีนี้สมมุติว่าตอนนี้ คนจะไปดูที่พักที่อยู่ใกล้ที่สุดที่พอพักได้นอนได้เนี่ยอยู่ไกลจาก จากถ้ำเยอะไหมครับ
ก็ไม่สายประมาณสักสามกิโลเอง

ครับสามกิโลกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองครับแต่คนเนี่ยอยากจะ มาอินกับเข้ามาใกล้ๆ อ๋อ

อ๋อจากจากตัวเมืองแม่สายไปสามสี่กิโลเองเหรอ

ฮ่าฮ่าแต่ว่าที่แน่คือคงไม่มีการพัฒนา
เป็นแบบลักษณะเอาความเจริญเข้าไปใส่เนี่ยไม่ใช่แน่
ทีนี้สภาพที่มีการไปเกลี่ยเอารถไถเข้าไป
มีการอะไรไปสูบน้ำคือ นิเวศมันเปลี่ยนไปเยอะตอนนี้จะต้องทำยังไง
คือไอ้นิเวศถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมผมว่าก็ไม่เยอะมากหรอก
อันดับหนึ่งเนี่ยไอ้น้ำลอดรูทั้งหลายที่เข้ามาที่เข้ามาในถ้ำ
ต้องไปเอาออกทั้งหมดให้ไหลตามธรรมชาติ
เพราะน้ำพวกนี้มันมันเกี่ยวยงกับชีวะต่างพวกสิ่งที่มีชีวิตในถ้ำในเทิมอะไรต่าง
ที่ธรรมชาติเขาอยู่มาเป็นร้อยสองร้อยปีเราไม่รู้กี่ตำนานเท่าไหร่ละ

ดีโชคดีถ้ำนั้นแทบจะไม่มีค้างคาว
พอมันเป็นถ้ำปิดเนี่ย น้ำท่วมมิดหมด ครับ
ผมคาดการณ์เลยว่าน้ำมาท่วมเต็มถ้ำนะหน้าฝน
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์เนี่ยกำลังวางแผน
จะไปสร้างอนุสาวรีให้กับจ่าสมานไว้ที่ถ้ำหลวงแถวนั้น
แล้วก็จะมีอันโน่นอันนี้ขึ้นมาเป็นนิทัศกาลอันนี้เขาทำได้ไหม
คืออย่างนี้ฮะตามหลักอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาทำเขา
ก่อนเข้าชมเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกห้องประชุมบรรยายซะก่อน ว่าความเป็นมาอย่างไงอะไรยังไง

ต้องทำคืออธิบายให้คนเข้าชมก่อน
จะเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาอะไรล่ามเนี่ย
คือจะต้องแปลว่าสภาพมันเป็นยังไงตำนานประวัติยังไงอันนี้ต้องมี
อนุสาวรีมีไหมก็น่าจะมีให้เขา
ก็สร้างพอสมควรที่หน้าถ้ำอะไรที่ใกล้ๆห่างสักหน่อยก็ได้ว่า
อนุสาวรีผู้เสียสละในการตรงนี้
เพราะทุกคนเขาจะสนใจเราไปเมืองนอกเราก็สนใจตำนานอย่างนี้นะ
ผู้เสียสละอะไรต่างๆนะทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรผมผม
ผมเห็นด้วยนะแต่ว่าก็สร้างเป็นที่ถูกที่ควร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ทางกรมอุทยานเขาจะเอายังไง ครับครับครับเอาละ
ขอบขอบพระคุณคุณดำรงครับ
ครับครับคุณดำรงพิเดชนะครับอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
ที่เป็นข่าวใหญ่ซ้อนขึ้นมาก็คือข่าวที่หนังสือพิมพ์ลงวันนี้

รัฐบาลขอตัวมา

เขาเป็นคนที่ตัดสินใจคนสุดท้าย
ว่าหมูป่าสิบสามราย

เมื่อกี้ได้เห็นนายกรัฐมนตรี
สนทนากับเขาเป็นสไกด์
แล้วก็เผยแพร่ภาพออกมา
นายกรัฐมนตรีชื่นชมด้วยนะครับ
ว่าเขาเนี่ยควรจะเป็นฮีโร่

ให้เขาเป็นคนออสเตรเลียแห่งปี
เขาก็ไม่ได้พูดอะไร

เป็นวีรบุรุษคนสำคัญ

ริชัดแฮลิสคนนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมา

ในช่วงเวลาที่เขามาช่วยงานอยู่ที่ถ้ำหลวง
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่มีเสียงเฮ
ด้วยความแสดงความยินดี
หมอก็ได้รับข่าวร้ายว่า
คุณพ่อเสียชีวิต
เขาจะเดินทางกลับไปทันทีก็ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าอยู่ในถ้ำนาน
จะขึ้นเครื่องเนี่ยต้องปรับสภาพร่างกาย
มีคนดังชื่นชม

เช่น จูลีบิชอปรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลีย

เขาเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญของความพยายามกู้ชีพคราวนี้
ซูโครซึ่งเป็นเพื่อนของหมอแฮริส

ว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวที่ถ่อมตน

ช่วยปลอบประโลมเด็กในถ้ำได้

ทุกภาคส่วนยกย่องชมเชยเขา
เฟซบุ๊คของไทยนาวีซีล

ในนามหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเรือ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

ที่สูญเสียบีดาในช่วงเวลา

ร่วมกับที่ถ้ำนางนอน

ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร

นายนิวส์ของออสเตรเลีย

ขอบคุณทีมงานจากออสเตรเลีย
โดยเฉพาะคุณหมอท่านนี้

โดยตัวเองไม่ได้อยู่ด้วย

ว่าจิตใจจะเป็นยังไง

ฉะนั้นผมขอปิดท้าย

เขียนถึงหมอแฮลิสว่า
เสียงปรบมือต้อนรับกลับจากถ้ำ
หมอริชาร์ดตาฉ่ำปาดน้ำใสมีข่าวร้ายจากบ้านผ่านมาไกล
บีดาเพิ่งสิ้นใจในราตรี
ไม่ได้อยู่ด้วยกันในวันจาก
มัวแต่มายุ่งยากอยู่ที่นี่
เจอข่าวเศร้าระคนปนข่าวดี
ปิติทั้งสลดหดหูใจ
จะจดจำริชัสแฮริส
ว่าคือหมอช่วยชีวิต ผู้ยิ่งใหญ่
เขียนกรอนส่งคุณหมอสู่แดนไกล
ขอแสดงความอาลัยด้วยใจจริง